ไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง

หลายคนก็อยากได้ รางวัลใหญ่เดี๋ยวรอกันหน่อยเรื่องการจับรางวัลใหญ่ ค่ะ
ผู้โชคดีวันนี้จะเป็นใครไปติดตามกันเลยที่สตู
ลูกแล้วก็ทำธุรกิจเล็กสักธุรกิจหนึ่ง
ทุกคนมีความฝันที่อยากจะได้ลิขิตชีวิตของตัวเอง
และคาราบาลแดงก็พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่ง
ในการพลิกชีวิตของพี่น้องชาวไทย
เพียงแค่เขียนบีบและส่งฝามาลุ้นโชค
ร้านต่อไป ห้า สิงหาคมนี้
โอกาสพลิกชีวิตของคุณมาถึงแล้ว

เขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะๆนะครับ

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง และนับจากนี้ไปไปไปไปไปไปไปฝาที่เห็นอยู่ตรงหน้าหน้าหน้าหน้าหน้าหน้าจะเพิ่ม

เห็นบรรยากาศการจับล้านแรกไปล้านที่สองไป
บอกเลยว่าโอ้โหเรายังยิ้มตามเลย
พอเห็นเขาเนี่ยได้นำรางวัลไปต่อยอดสร้างอาชีพ

ถูกต้องเลยแล้วก็ทำให้หลายคนหลายครอบครัวได้พลิกชีวิตนะ
ได้มีโอกาสดีๆอีกมากมายจากแคมเปญนี้

ใช่แล้วล่ะครับเรียกว่าฝาพลิกชีวิตจริง
ถูกต้องนี่แหละที่บอกว่าฝามีค่าอย่าทิ้ง

จะเป็นของใครผู้โชคดีวันนี้รออยู่แล้วจ้า

ยไปเออยังค่ะ โอ้โห ยังค่ะ

ยัง ยัง ได้แล้ว ยินดีด้วยค่ะ
ผู้โชคดีได้แก่คุณสุวิทย์มุ่งดี
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
โชคดีด้วยค่ะ

ถูกต้องหนึ่งในหลายล้านเลยนะคะที่ได้มอเตอร์ไซค์ไป
งั้นย้ำตรงนี้นะคะว่าคาราบาวแดงจับจริง แจกจริง ส่งจริงได้จริง
ส่งจริงจ้ะต้องส่งจริงนะจ๊ะถึงจะได้จริง
ส่งมาได้นะคะตามกล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศ
หรือที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างตามนี้เลย
รีบส่งยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
แล้วย้ำตรงนี้นะคนที่เขาได้ไป
เขาก็สามารถเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริงถูกไหมน้องใบตอง
ถูกต้องมีหลากหลายอาชีพที่น่าสนใจที่เราแนะนำกันไป
มีอีกอาชีพที่อยากจะแนะนำไหมคะ
งั้นจัดไปกับอาชีพนี้ ใครจะ เชื่อ มอเตอร์ไซค์ที่ได้ไปเนี่ยนะ อะไร เอ่ย ค่ะ
เอาไปทำอาชีพเกี่ยวกับสายการบินได้
อาชีพเกี่ยวกับการบินนี่มันมอเตอร์ไซค์นะคุณมันคืออาชีพอะไร
นั่นก็คือต่อพ่วงข้างขายแมลงทอดไง

ฉาบก็คือไปก่อสร้าง ฉาบปูน โอ้โห
ฟังแบบนี้ ก็เห็นเขาชอบเล่นกันเอาเขาไม่ได้เล่น

แต่ถ้าใครนะมีไอเดียดีกว่าคุณชนะ
แล้วอยากจะร่วมรุ้นกับเราไปดูกติกา
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะพี่น้อง เจี๊ยบ ครับ
มาฉาบเฉิบเลยเหรอ ใช่ของคุณน่ะเออเอายังไงคุณผู้ชมบอกเลยว่า คาราบาวแดงเขาจับจริงแจกจริงส่งจริงได้จริงเพราะฉะนั้นยังคงส่งกันมาได้นะจ๊ะอยากให้ทุกคนเป็นผู้โชคดีค่ะ